นี่แหละครับ โอ้โหอาจารย์ครับในระหว่างนี้ ครับ
ถ้าจะไม่พูดถึงประเด็นร้อนหรือพูดถึงที่สวหญิงท่านหนึ่ง
ประกาศลาออกแล้วมีผลเมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคม
มันส่งสัญญาณอะไรครับมันชี้เห็นอะไรเกี่ยวกับการที่จะลงคะแนนโหวตนาย
ยกรัฐมนตรีครั้งนี้ได้ไหมฮะอาจารย์สุภาพครับ
คนที่อยู่ดีๆจะลาออกจากการเป็นสวเนี่ยนะไม่มีปัญหาเรื่องสุขภาพอะไรต่ออะไรเลย
มันต้องมีข้อสันนิษฐานที่ที่ไม่ปกติ
คำถามก็คือว่าช่วงสองสามวันที่ผ่านมาเนี่ยมีข่าวลายหลุด ว่าสวท่านหนึ่งเป็นสุภาพสตรี ค่ะ
ออกมาระบายความในใจว่า มีแรงกดดันจากสว อย่างอย่างขนาดหนักมาก
ครับ คือคล้ายๆว่าลงคะแนนเสียงไปในทางไหนก็ ก็มีปัญหาทั้งนั้น
ถึงขนาดเรียกร้องว่าทำไมเราไม่รักสามัคคีกัน
เพื่อที่จะได้เป็นเหมือนตัวอย่างสวในอดีตที่ผ่านมา

แล้วทำไมเราต้องทำกันถึงขนาดนี้
แล้วพอวันนี้สอสอผู้หญิงคนลาออก
คำถามคือคนเดียวกันไหม
คุณเรนูเป็นคนเดียวกันไหมกับเจ้าของโพสต์

แปลว่าแรงกดดันการกดดันสวเป็นจริง
แล้วหนักมากถ้าไม่หนักมากไม่ถึงขั้นลาออกหรอก
โทษนะการเป็นสวเนี่ยเงินเดือนก็ไม่ใช่น้อย
มีผู้ช่วยตั้งหกเจ็ดคน
แล้วอยู่ตัดสินใจลาออกเนี่ย
ถ้าไม่มีแรงกดดันมาก

ใช่พอแล้วฮะ น่าสนใจมากๆนะฮะในประเด็นนี้
เพราะในสวแม้ว่าจะไม่มีพักการเมือง

แต่มันก็สะท้อนเห็นว่าก็มีกลุ่มย่อยทางการเมืองในนั้นเหมือนกัน

มีทั้งกลุ่มสวที่บอกว่าจะสนับสนุนคุณพิธา

แต่วันนี้ปรากฏว่าภาพที่ออกมาเนี่ย

ก็คือไม่ลงคะแนนเพราะว่าตัวเลขจะไม่ถึงสามร้อย

กึ่งหนึ่งของสมาชิกเท่าที่มีอยู่
ไม่ได้กึ่งหนึ่งสมาชิกที่มาประชุมหรืออยู่ในองค์ประชุมนะครับ
คือนับทุกคนที่มีสมาชิกภาพ

ก็มีแรงกดดันในการที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยน
สิ่งที่ตนเองได้ออกมาสื่อสารกับสังคมตอนแรก
สะท้อนเห็นว่าในสวเองก็มีการเมืองอยู่พอสมควร

ซึ่งพอถึงจุดนี้ที่อาจารย์พูดนะครับ
ถ้าไปดูการหยั่งเสียงของไทยรัฐทีวีที่บอกว่า
สวประภาษีนั้นนะครับ

เลขห้าในฝั่งสีเขียวเนี่ยมันนิ่งอยู่นานมากแล้วนะ ครับ
สุดท้ายปลายทางมันจะถึงสิบไหมเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่น่าจับตา
เหมือนการลาเหมือนการลาไม่เข้าติดภารกิจการงดออกเสียง
หรือว่าการอะไรก็แล้วแต่ เป็นการหาทางลงของสวมองอย่างนั้นได้ไหม คะครับคืออย่างนี้
เอาอย่างนี้นะลางดออกเสียงไม่มามีค่าเท่ากันคือไม่รับ
แล้วอย่างกรณีอาจารย์นวรัฐนะฮะอาจารย์นวรัฐบอกว่าที่งดออกเสียง
เพราะว่าจริงแล้วสวก็ไม่ควรโหวตนายกอยู่แล้วอาจารย์มองท่าทีของอาจารย์นวรัตน์ยังไง
คือเอาอย่างนี้ ถ้าจะให้ดูหล่อนะ ถ้าโดยทั่วไปนะ งดออกเสียงเนี่ยดูหล่อคือไม่เข้าข้างฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด
แต่ในกรณีนี้เนี่ยงดออกเสียงเนี่ยถ้าจะคิดว่าดูหล่อไม่ใช่
ชัดเจนว่างดออกเสียงคือคุณไม่รับ คุณไม่มาคือคุณไม่รับ คุณขาดคุณลาคือไม่รับ อืม ค่ะ
เอาให้ชัดอย่างนี้ จะได้จะได้ดูออกใช่ไหมอาจารย์
การไม่แสดงว่ารับหรือไม่รับด้วยการไม่มาและงดออกเสียง
เป็นสิทธิของสวตามรัฐมนูล

สิทธิของเขาเท่ากับสอสอเป็นตัวแทนปวงชน

คือการทำหน้าที่ของสวเนี่ยอันดับแรกเลย

ส่วนจะลงมติเรื่องไหนเดี๋ยวว่าต่อ
แต่ว่าขาดประชุมโดยไม่มีเหตุอันควรหรือ

มันฟังเหตุผลแล้วมันฟังแล้วมันไม่มีน้ำหนัก
อันนี้คือถือว่าไม่ทำหน้าที่ที่ดีพอ

เพราะก็ท่านก็มีเหตุทั้งนั้นจะขอลาประชุม
แต่ว่าพี่น้องประชาชนเขาตัดสินได้เอง
ดังนั้นการมาประชุมคืออันดับแรกเลยที่จะบอกว่า

แน่นอนล่ะครับก็เป็นสิทธิ์ของสวที่เขาจะโหวตได้ทั้งหมด
จะเห็นชอบไม่เห็นชอบหรือว่างดออกเสียง
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเราก็จะเห็นได้นะครับว่า
ในกติกาเนี่ยมันได้กำหนดเอาไว้ นะว่า ครับ
สวนั่นก็คือผู้แทนของปวงชนชาวไทย

แม้ว่าที่มาอาจจะต่างกันสวชุดนี้มาจากการแต่งตั้งทั้งหมด
เพราะฉะนั้นการโหวตก็ต้องฟังเจตจำนงของพี่น้องประชาชน

คือเราไม่ได้บอกว่าการเลือกตั้งนี่คือคำตอบสุดท้าย
เราไม่ได้บอกว่าการเลือกตั้งคือสิ่งที่ดีที่สุด
แต่การเลือกตั้งมันคือสิ่งที่จะวัดได้มากที่สุด
และจับต้องได้อย่างเป็นรูปธรรมว่าประชาชนนั้นเขาต้องการอะไร
หรือสิ่งที่เราเรียกกันว่าเจตจำนงทางการเมืองนี่แหละ
เพราะฉะนั้นการโหวตของสวก็ต้องฟังเสียงตรงนี้ด้วย
นะไม่ได้เป็นการโหวตโดยเรื่องของกระบวนการที่มีการเมืองภายในองค์กรหรืออะไรต่างๆ เหล่านี้นะครับ
คือการไม่มาทำหน้าที่ในวันที่รัฐสภาต้องโหวตนายกเนี่ย
อันนี้ผมถือว่า มันมันไม่สมควร
เพราะว่าวาระสำคัญที่สุดนะสี่ปีมีหนึ่งครั้งนะโหวตนายกนะ
แล้วสองปกติแล้วเนี่ยสวไม่ควรจะมาโหวตนายก
เขาอุตส่าห์ไปเขียนไว้ในบทเฉพาะการให้
เพื่อให้คุณได้มาทำหน้าที่โหวตนายก

เขาอุตส่าห์เขียนรัฐมนูลให้
อุตส่าห์เอาคำถามพ่วงไปถามประชาชน
ประชาชนก็บอกเห็นด้วยที่สวจะโหวตเลือกนายก
อันนี้ก็แปลว่าคนมอบคนเห็นด้วยกับความสำคัญของสว